ดูหัวขโมยบ้างค่ะขโมยขโจรคุณคิดดูนะ
ไก่สกัดในร้านสะดวกซื้อก็ยังขโมย
ปลาทับทิมในร้านปลาเผาเขายังไม่ได้เผานะอยู่ใน
บ่อมันยังขโมยมันยังตักไปเลยค่ะ เอากับเขาสิ
ใช่มาดูกันหน่อยนะคะที่แรกค่ะกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพได้นี่คุณผู้ชมดูพร้อมกันนี่คือร้านที่เขาขายปลาเผา
แล้วผู้ชายคนนี้ที่ลูกศรชี้อยู่เนี่ยค่ะ สังเกตดูนะ
เขามีเหมือนไปไฟฉายส่องคาดหน้าผากอยู่
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มามาดูลาดเหลาที่ร้านน้องพลอยปลาเผา
อยู่ที่ริมถนนสุขประยูนที่ตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
เสร็จแล้วป๊าบจอดมอเตอร์ไซค์เดินเข้ามาในร้านค่ะ
นี่ตรงนี้เป็นบ่อบ่อปลาทับทิมเขาจะเอาปลาเนี่ย
ใส่ไว้ในบ่อก่อนไงแล้วค่อยตักไปเอาไปเผา
แต่เจ้าโจรเนี่ยมันมาตักไปก่อนแล้วหลังจากนั้น
เป็นอย่างนี้นะ ใช่ คือไม่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เอาไปเผาเองหรือยังไง
เนี่ยพอตักแล้วก็เนี่ยหันซ้ายหันขวาดูคือตักไป
ตักจนหมดบ่อนะคะขี่รถหนีไปอย่างรวดเร็ว
เจ้าของร้านก็คือนางวันเพ็ญพงพาณิชย์บอกว่าในบ่อเนี่ยนะ
มีปลาทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัว ราคาต้นทุนเนี่ยมันก็ ห้าพัน กว่าบาทนั่นแหละ
ขโมยไปแบบนี้ก็เดือดร้อนเหลือเกินนะคะยิ่งช่วงนี้ด้วยไงคุณทัศนัย
เศรษฐกิจก็แย่เศรษฐกิจไม่ดีของก็ขายยาก
ก็เลยฝากถึงตำรวจช่วยจับคนร้ายให้หน่อย
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้จะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
นี่เขามาชี้ให้ดูกล้องวงจรปิดในร้านจับเหตุการณ์ได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ อะที่แรกไปแล้วเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งค่ะ
ที่ร้านสะดวกซื้อที่บ้านเกาะตำบลเกาะลอยอำเภอประจันตคามที่ปราจีนบุรี
นี่เป็นผู้หญิงนะคุณผู้ชมดูคนร้ายคนนี้สิเขาเข้ามาในร้านสะดวกซื้อ
หน้าชัดเจนฮะ ใช่อายุน่าจะสักประมาณสามสิบไม่เกินสามสิบห้าไหม
มือเขาเอื้อมหยิบหยิบเป็นซุปไก่สกัดสองกล่องค่ะ
หรือเอาไปให้เป็นของขวัญปีใหม่ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้ว
เสร็จแล้วก็หยิบไปแล้วซ่อนเอาไว้ในกระเป๋านะคุณเห็นไหม
เดินไปจนแบบมุมนี้ของกล้องวงจรปิดมองไม่เห็นแต่มาเห็นที่มุมนี้
อันนั้นกับกระเป๋าอะ ใช่ใส่ไว้จนตุงกระเป๋าอะค่ะ
เสร็จแล้วปั๊บมาจ่ายตังค์
แต่ถือทูบเทียนไปด้วยไงจ่ายแค่ค่าทูบเทียน
พอคิดตังค์แค่ทูบเทียนอย่างเดียวเสร็จแล้วปั๊บ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปอย่างรวดเร็ว
เจ้าของร้านเขาก็เอาคลิปมาโพสต์เตือน
ให้ระวังด้วยนี่มากันคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้ชาย
เขาบอกว่าเป็นสองโจรผัวเมียแบบนี้ค่ะ
ปิดท้ายกันหน่อยนะคะที่นนทบุรี
กล้องวงจรปิดก็จับภาพได้เหมือนกันอันนี้เป็นนาทีโจรย่องค่ะ
ย่องมางัดลิ้นชักเก็บเงินในร้านไก่ย่างห้าดาว
จุดตรงนี้เนี่ยมันคือตลาดนัดพิมลราชคนร้ายเขาก็ท้วมหน่อย
อายุสักไม่น่าจะเกินสามสิบปีนะคะก็ใช้เวลาในการก่อเหตุ
เดียวเท่านั้นแหละสามนาทีได้เงินสดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วเศษเหรียญไม่ได้เอาไปทิ้งเอาไว้
เจ้าของร้านบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ร้านข้างก็โดนงัดแบบนี้เหมือนกัน
ช่วงใกล้ปีใหม่ทุกปีเลย คนร้ายมันจะมาตระเวนก่อเหตุแบบนี้เป็นประจำเลยนะคะตำรวจก็ยังตามจับตัวคนร้ายไม่ได้อะค่ะพ่อค้าแม่ค้าเขาหวาดระแวงกันไปหมดแล้ว แล้วชุดสืบสวนเนี่ยนะคะ ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
กล้องวงจรปิด แล้วก็ไปดูพวกลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย คาดว่าน่าจะรู้ตัวผู้ก่อเหตุเร็วๆนี้
นี่ทุกที่เลยนะมีกล้องวงจรปิดถึงจับภาพได้หมดเลย
โจรชอบคิดว่าไม่มีนะแล้วก็ทำอย่างชะล่าใจกันไป
คือเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดมันไม่ได้แพงไงเขาก็ติดกันหมดแหละ
โจรคุณรู้ไว้ด้วยนะว่าเขาติดกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดอะ